เป็นเรื่องที่ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ

มีการโพสต์คลิปป้าหัวร้อนถือก้อนหินนะคะ

ฉันไม่แน่ใจว่าไอ้คลิปนี้ตกลงคนทะเลาะกับหมา

คุณผู้ชมไปดูคลิปแล้วเดี๋ยวเราขยายความต่อกันค่ะ
คุณผู้ชมได้คำตอบไหมคะว่าป้าแกไปทำหมาที่นอนอยู่

ปกติเนี่ยเวลาเราไปร้านสะดวกซื้อก็จะเห็นนี่แหละค่ะ
แขกไม่ได้รับเจอในหมาเนี่ยมันก็จะนอนรับแอร์เย็นสบายไง
มันไปนอนอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแต่เราก็ไม่เคยไปทำอะไรมัน
แต่ป้าเนี่ยแกไปเอาอิดบล็อกอิดบล็อกลักษณะคือหักท่อนหักครึ่งอะ
ที่วางอยู่ตะกล้าหน้ารถแกค่ะวิ่งไล่ปลาสุนัข
หมาที่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเข้าไปด้านข้างตึก
แล้วหมาเนี่ยก็วิ่งออกมาแล้วก็ข้ามถนนไปอีกฝั่ง

ทำไมต้องมีความพยายามขนาดนี้คะป้า
ไม่หยุดนะไม่ลดละความพยายามขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามหาสุนัข
โอ้โหคุณคะไปโกรธอะไรหมาขนาดนั้น
จากนั้นแกก็ขี่รถจักรยานยนต์วกกลับมาที่หน้าร้านสะดวกซื้ออีกครั้ง
เจ้าของคลิปที่เป็นคนถ่ายคลิปไว้บอกว่าตอนนั้นก็พยายามเข้าไปห้ามปลามแล้วนะ
เพราะว่าสงสารหมาหมามันไม่ทำอะไรให้ป้าป้าไปทำหมาทำไมอะ
พยายามเข้าไปห้ามแล้วแกไม่ฟังทะเลาะกับหมาเสร็จแกมาทะเลาะกับคนต่อ
คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
พังได้ป้าของทุกอย่างอะ ก็ไม่ได้สร้างนี้ก็เห็นแกเองลูกอมลูกมาโดนไงไม่ใช่คนบ้า เออ แล้วชาวบ้านเออไปโยกไปอย่างมึงไม่ว่าอะไรเลย

มันยังไม่กัดป้าเลย มันยังไม่กัดป้าเลย
เออถ้ามาเออเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองถ้ามันกัดเนี่ย

เออก็จริงนะหมามันยังไม่ได้ไปทำอะไรป้าเลย
บางทีก็น่าตั้งคำถามนะคะว่าป้าเป็นเจ้ากรรมในเวรของหมา

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะชื่อว่านิชากรวงจำปา
เป็นคนเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ค

เตือนภัยเหตุเกิดหน้าเซเว่น
วัดตยมตำบลเนินกลุ่มอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลก
ป้าไล่ทำร้ายหมาตั้งแต่สองทุ่มจนเกือบถึงสี่ทุ่ม
หมามันโดนอิดบล็อกปลาใส่โดนตีจนกลัว

วิ่งไปวิ่งมาแล้วหมามันวิ่งมาหลบหลังเรา
หมายถึงหลังคนโพสต์กับน้องพนักงานร้านเซเว่น
ลักษณะคือหมามันกลัวเหมือนหาคนช่วยเหมือนหาตัวช่วย
นะคะเอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ตามให้ต่อ

เจ้าของโพสต์เนี่ยเดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจสพเนินกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยมีประสุทธิ์บางกระทุ่มร่วมสังเกตการ
แล้วเดี๋ยวจะเรียกป้าที่อยู่ในคลิปเนี่ย
มาสอบปากคำแล้วต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แน่นอนนะคะว่าอยู่ป้าไปทำมันแบบนั้น

ป้านะ ป้ามองไปข้างหน้าไงป้ากลัวป้าอ้างป้ากลัว
แต่ก็สองมุมป้าเข้าใจได้ว่าป้ากลัว
ถ้ากลัวก็ไปใช้บริการเซเว่นอื่นนะลองดูนะคะ